เขาเขาเรียกว่าคู่ขวัญถูกต้องนะคะสำหรับปีเตอร์คอปเดเรนดอล

ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อสิบกว่าปีก่อน
ทั้งคู่เคยมาปะกันในละครเรื่องสายลมกับแสงดาว

จริงแล้วหลายคนก็คงจะจำความจิ้นความฟินนี้กันได้นะคะ
ล่าสุดเลยสองคนนี้เขาโคจรมาปะทะฝีมือกันอีกครั้ง
ให้แฟนได้ฟินกันต่อเนื่องแล้วนะคะ
ที่สำคัญเลยเขาได้มาอัปเดตชีวิตแบบส่วนตัวส่วนตัวด้วยค่ะ
โคจรมาปะทะฝีมือด้านการแสดงกันอีกครั้ง
สำหรับมาช่าวัฒนภานิชและปีเตอร์คอฟไดราโด
หลังทั้งสองเคยมีผลงานร่วมกันเมื่อปี สองพัน

ดีใจไม่น้อยที่ได้มีโอกาสมาร่วมสร้างผลงานกับฝ่ายชาย

ที่บรรดาแฟนชื่นชมว่าสวยและดูดีอยู่ตลอด
ซึ่งมาช่ารับว่าไม่ได้มีการไปศัลยกรรมอะไร

มีเวลาว่างได้พักผ่อนและดูแลตัวเองมากขึ้น
ไม่ใช่เพราะมีความรักจึงทำให้สวย
โดยยืนยันว่าตอนนี้เจ้าตัวยังโสด
แม้จะมีคนเข้ามาคุยบ้างแต่ยังไม่เจอคนที่โดนใจ
และไม่คิดเร่งรีบจะต้องมีคู่ใจ
เนื่องจากตอนนี้ก็มีความสุขดีค่ะ

ผ่านมานานพอสมควรแล้วอะค่ะ สิบห้าปีเนาะ พี่ชาไปทำยังไงมาถึงยังสวยคงกระพันอยู่ขนาดนั้น พี่ชาสวยอยู่แล้ว

ใช่ไหมแต่มาพูดเองไม่ได้ไงผมเลยพูดแทนไง ใช่ไหม

ก็คำตอบเดียวกับเตอร์นะเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าหน้าเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยมีไปจิ้มไปเติม
ไม่นะ ไม่เปลี่ยนนะ ถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนตามวัย
แต่ว่าก็ดูงามตามวัยนะพี่โอเค
มีเข้าคลินงคลินิกเสริมความงความงามอะไรอย่างนี้มีบ้างไหม คนเรามันก็ต้องมีบ้าง
ต้องมีความรักเข้ามาช่วยให้หัวใจสีชมพู ตอนนี้ยัง

อาจจะมีค่ะแต่ว่ายังไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษเลยค่ะ
ก็โสดมาสองสามปีแล้วนะคะ
รู้สึกว่ามันเริ่มชินแล้วค่ะ

กับภรรยาสาวพลอยพลอยพันธ์นั้น

เนื่องจากเกรงว่าจะมีผลกระทบตามมา

และต่อไปขอโฟกัสที่งานเป็นหลักค่ะ
ผมสัมภาษณ์ทีไรนี่
มาตลอดอย่างนี้เรื่องส่วนตัวขอไม่พูดแล้วดีกว่า เออสงสารพี่เตอร์เขาเนาะ เรื่องงานไปแล้วกันนะครับโฟกัสที่งานอย่าง
ครับช่วงนี้ครับ ณตอนนี้ยังมีเรื่องอะไรค้างคาใจอยากเคลียร์อยากอะไรอีกไหมคะ เอาเป็นว่าไปเคลียร์กันในครอบครัวดีกว่าเนาะ